ฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะคะเวลาหาที่หลบฝนอาจจะต้องระวังกันสักนิดหนึ่ง
อย่างนั้นอาจจะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
พี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ มีผู้ใช้ ติ๊กต็อก โพสต์เอาไว้มี ข้อความบอกว่านาทีชีวิตครับ อืม
ฝนตกอย่ายืนใกล้ๆหม้อแปลงไฟฟ้าอันตรายดีนะไม่มีใครบาดเจ็บลูกศรสีแดงเนี่ยนะคะ

อาคารแห่งนี้อยู่ที่นนทบุรีค่ะไม่มีคนอยู่เป็นที่เก็บของนะคะอย่างที่เห็นค่ะ
รถจักรยานยนต์รถกระบะขายของขายกับข้าวอะค่ะก็รีบออกจากจุดตรงนี้ทันที

คลิปนี้โพสต์เอาไว้นะคะชาวเน็ตสงสัยว่าไอ้ที่มันระเบิดคืออะไร
เตอร์ไฟฟ้าระเบิดได้ยังไง
เป็นเพราะพี่รายเดอร์คนนี้เล่นมือถือหรือเปล่าเห็นไหมคะเขาก้มกดมือถืออยู่
เลยทำให้มิเตอร์ไฟฟ้าระเบิดอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าฟ้าผ่าลงมาอย่างเงี้ยเหรอ
คนสงสัยว่าเกี่ยวกันไหม
กดมือถือฝนตกหนักและอยู่ใกล้กับมิเตอร์ไฟฟ้า

เราไปถามอาจารย์ออสค่ะรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์

อาจารย์บอกว่ามิเตอร์ไฟฟ้าระเบิด
ไม่เกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์มือถือ
เพราะคลื่นสัญญาณของโทรศัพท์มือถือมีประจุค่อนข้างน้อย
ไม่มีศักยภาพพอที่จะล่อไฟล่อฟ้าได้ค่ะ
คือคลิปนี้น่าจะเป็นเหตุบังเอิญ
ที่พี่รายเดอร์กำลังยืนก้มหน้ากดโทรศัพท์มือถือ
แล้วอยู่ใกล้กับตำแหน่งของมิเตอร์ไฟฟ้า ครับ
แต่คลิปนี้อาจารย์ออสบอกว่าอาจจะมีฟ้าผ่า จุดใดจุดหนึ่งด้านนอก
จะทำให้ฟิวส์นะครับ เกิดการลัดวงจร

ตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือ
นะเนื่องจากว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ย สัญสัญญาณ ของคลื่นโทรศัพท์เนี่ยมีประจุค่อนข้างน้อย
ไม่มีศักยภาพที่จะล่อฟ้าได้
ถ้าเทียบกับ ตัว แม่น้ำหรือลำคลองนะซึ่งมีประจุเยอะน้ำเนี่ยจะมีประจุค่อนข้างเยอะ นะ
ระหว่างพื้นดินกับพื้นน้ำเนี่ยเราจะสังเกตว่าฟ้าผ่าเนี่ยจะลงบริเวณพื้นน้ำเสมอจะไม่ลงพื้นดิน นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นมิเตอร์ไฟฟ้านะคะ ค่ะ โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บนะฮะ ท่านผู้ชมครับ